คุณผู้ชมครับอีกที่หนึ่งนะที่อีสานเหมือนกันเดี๋ยวจะพาไปนะครับ
เขาก็มีวิธีในการลงเล่นน้ำคลายร้อน
แต่ถ้าเล่นน้ำคลายร้อนมันก็ต้องมีอะไรที่มันแบบฟิว
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรครับ
อะไรฟิวอะปล่อยแสง
นี่ที่จังหวัดนครราชศรีมาแถวอีสาน
สมแล้วที่มีกิจกรรมแบบนี้ เขาต้องเรียกว่าอะไรรู้ไหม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

แล้วก็เอามือหรือว่าเอาพวกของที่เอามาไถถูให้มันเรียบติดกับหน้าดินแบบนี้

เวลาถลายสไลด์ลงไป
แล้วก็มันก็จะไม่ถลอกปอกเปลือก

คุณผู้ชมก็เป็นสไลเดอร์ที่ทำเองนะครับทำเองเล่นเองนักเลงพอครับ
ที่นี่แหละครับก็เป็นโครนอย่างที่บอกไปอุปกรณ์ก็ไม่ยาก
กับสองมือนี่แหละครับกับน้ำนิดหน่อยถูไถให้มัน เรียบให้มันเนียนหน่อย เออ
พอมันเนียนแล้วเนี่ยแผ่นหลังของท่านรวมไปถึงบั้นท้ายเนี่ย
มันก็จะไม่ถลอกปอกเปลือกมากจนเกินไป อ๋อมันลื่น
แต่ผมบอกเลยต่อให้มันลื่นขนาดไหนเล่นไปสักสามสี่ทีเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
เคยเล่นแล้วตอนเด็ก จริงเปล่าทุกวันนี้เป็นยังไงคะ?
โอ้ทุกวันนี้ยังเป็นรอยแดงอยู่เลย ภาพในความทรงจำ
มันเป็นวิถีชีวิตของน้องหนูไงตามชนบทนะครับ
พอมีบริเวณที่เป็นแหล่งน้ำแล้วก็มีโครนแบบนี้อยู่ข้าง
ข้างเขาก็จะมาทำเป็นสไลเดอร์แบบนี้ลงไปเล่นน้ำกันเพื่อคลายร้อน
เราเอาวิถีของน้องหนูแถวภาคอีสานเนี่ยนะครับที่โคราช
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามภาพบรรยากาศแบบนี้บางคนดูแล้วนะก็นึกถึงตัวเอง
ในสมัยเด็กว่าเฮ้ยเราเคยมีวีรกรรมอะไรเวลาชวนพักพวกเนี่ยนะครับไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น
โดดน้ำในคลองเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราผู้ชายเด็กเนี่ยนะครับชอบไปเล่นกัน
มันสนุกได้เปียกน้ำได้เลอะเทอะแล้วมันก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลย
ลงแค่แรงนิดหน่อยแล้วก็ความเลอะเปลือเปื้อนกลับถึงบ้านแม่บอกไม่ให้เข้าบ้าน
อาบ น้ำก่อน ไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำก่อนไงเลอะกลับมานี่แหละครับ
เป็นบรรยากาศของเด็กตามชนบท จริงมันก็เป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งนะ
เด็กกรุงเทพก็เล่นแบบหนึ่งเด็กต่างจังหวัดก็เล่นแบบนึงมันก็สร้างประสบการณ์ต่างกันไป
แต่ก็ต้องฝากเตือนนะผู้ปกครองก็ต้องคอยดูแลดีนะเด็กกับแหล่งน้ำเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูแลกัน
หน้าร้อนเด็กจมน้ำเยอะอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ